กว่า สาม เดือนนะครับที่คนร้ายลอบก่อเหตุวางระเบิด
ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้
วันนี้ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ส่งสำนวนคดีลอบวางเพลิงห้างลีมาร์ท
ในจังหวัดตรังให้กับอายการสารทหาร

ที่มีการส่งสำนวนฟ้องผู้ต้องหาหลังเกิดเหตุ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ผ่านมากว่าสามเดือนหลังคนร้ายรอบก่อเหตุวางเพลิง
และวางระเบิดหลายจุดในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้
ซึ่งเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนี้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหลายคน
รวมถึงคนร้ายได้อาศัยช่วงเวลาที่คนไทยมีความสุขมากที่สุดในการก่อเหตุ
ทำให้ทุกหน่วยงานทั้งตำรวจและทหาร
ต้องระดมไล่ล่าคนร้ายมาดำเนินคดี
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพามนากุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดูแลงานด้านความมั่นคง
ถูกไว้วางใจให้เป็นคนทำคดีนี้
โดยลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด
ทั้งการหาพยานและหลักฐาน
ล่าสุดวันนี้รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ส่งสำนวนฟ้องนายอับดุลกอเดสาและ
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ในสี่ข้อหานัก
ทั้งร่วมกันมีระเบิดไว้ในครอบครอง พยายามวางเพลิงเผา
ทรัพย์ผู้อื่นร่วมกันก่อเหตุระเบิดและอ้างยี่เพื่อให้อัยการศาลทหารพิจารณาสั่งคดีซึ่งคดีนี้ถือเป็นคดีแรกภายหลังจากเกิดเหตุระเบิด
คำรับหรือว่าปฏิเสธมันไม่มีผลทางวิทยา กฎหมายบอกไม่ให้รับฟังครับเราใช้พยานหลักฐานที่เรามีอยู่ ประกอบการออกหมายขอออกหมายจับ ศาลได้พิจารณาแล้วให้หมายจับเราก็จับตัวมาผมมาทำก็ต้องสืบให้ได้ว่าภาพสเก็ตนี้มันเป็นใคร นะฮะ นะฮะแล้วก็ขอศาลอนุมัติหมายจับ ซึ่งถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนท่านก็คงไม่ไม่ไม่ให้ง่ายๆหรอกครับ นะครับ ส่วนคุณจะปฏิเสธหรือ
ภาพนั้นมันก็เรื่องของคุณตามกระบวนการยุติธรรม แต่สิ่งที่น่าหนักใจในการทำคดีนี้เพราะผ่านมากว่าสามเดือน
แต่คดีมีความคืบหน้าเพียงร้อยละ
และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังยอมรับ
ว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจมี
ยังไม่สามารถสาวไปถึงตัวการใหญ่ได้
ส่วนใหญ่ผู้ต้องหาเป็นอยู่สยตครับมันก็ลำบากหน่อยในการตามตัว
เหตุการณ์ในครั้งนั้นคนร้ายรอบก่อเหตุ
ทั้งสิ้น สิบเจ็ด จุดใน เจ็ด จังหวัดใต้
ทำให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตไปถึงสี่ราย
และบาดเจ็บทั้งสิ้น สามสิบหก คน

ตำรวจขอสารทหารออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว สิบสาม คน
สามารถจับกลุ่มได้แล้วสองคน
และที่เหลือนั้นยังอยู่ระหว่างการติดตามตัว
ซึ่งหน่วยงานความมั่นคงมีข้อมูล
ว่าทั้งหมดยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ยากต่อการติดตามตัว

ตำรวจยังพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อที่จะไล่ล่าตัวคนร้ายมาชดใช้กรรมในสิ่งที่ก่อไว้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน